คุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปส่องแฟชั่นในงาน Met Gala สองพัน
ซึ่งปีนี้เข้ามาในธีมของเทคโนโลยีล้ำยุคค่ะ
ต้องบอกว่างานนี้นะคะบนพรมแดงถึงกับลุกเป็นไฟกันเลยทีเดียวนะคะ
เพราะว่าไม่มีใครยอมใครกันเลยจริง
แต่มีอยู่คนนึงค่ะที่โดดเด่นเจิดจรัสเกินกว่าใครเลย
แต่ไม่ใช่คนนี้แน่นอนส่วนจะเป็นใครไปดูกันค่ะ
งานช้างประจำปีของวงการแฟชั่นต้องยกให้ Met Gala ปาร์ตี้การกุศล
ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อระดมทุนจัดนิทัศกาลเกี่ยวกับแฟชั่น
โดยในปีนี้ยังคงได้เจ้าแม่แฟชั่นอย่างแอนนาวินทัวร์
บอกกจากโวกอเมริกานั่งแทนเป็นหัวเรือใหญ่เช่นเคย
ที่เป็นการอวดชมแฟชั่นในยุคเทคโนโลยีสุดล้ำ
ซึ่งปีนี้ยังคงความยิ่งใหญ่ไม่แพ้ปีที่ผ่านมา
เพราะมีเซเลบริตี้มาร่วมงานคับข้างแบบนับไม่ถ้วนจริง
วันนี้เราเลยคัดเฉพาะเหล่าเอลิสตัวแม่
และคนดังที่แต่งกายได้ล้ำทะลุมิติตามคอนเซปต์มาเสิร์ฟคุณผู้ชมโดยเฉพาะ
เริ่มจากนางเอกสาวที่พลาดน้อยมากยามเดินพรมแดงอย่างแครเดน
ที่ความสวยเรียบหรูของเธอยิ่งดูมีพลังขึ้นไปอีก
เพราะครั้งนี้ปรากฏตัวในลุคดุดซินเดอเลล่าจากดิสนีย์
ที่สวยงามเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมคือความล้ำ
แบบตรงตามคอนเซ็ปต์เป๊ะ
กับชุดราตรีฟูฟ่องตัดเย็บใหม่ด้วยวัสดุและเทคนิคพิเศษ
ที่มีระบบไฟเบอร์ออฟติกของห้องเสื้อชื่อดังแซคโพเซน
ที่สามารถสะกดทุกสายตาในงานได้อย่างแท้จริง
นอกจากจะสวยเจิดจรัสในที่มีแสงแล้ว
ยามอยู่ในที่มืดก็ยิ่งโดดเด่นเหนือใคร
ทำเอาอึ้งไปตามๆกัน
ที่ไม่พลาดมาร่วมงานแบบจัดหนักจัดเต็มตามสไตล์ของเธอ
โดยเฉพาะกับโจทย์ล้ำแบบนี้ที่เข้าทางเป็นที่สุด

พร้อมกับรองเท้าส้นสูงตึกสิบชั้นอันเป็นเอกลักษณ์ของเธอ
อวดลุคล่าสุดของเธอบนพรมแดง
มาพร้อมความแซ่บเผ็ดดุกับการเปลี่ยนแปลงสไตล์
มาในลุคผมสั้นสีบรอนทอง ปากสีเข้ม และเดรสสั้นเมทัลลิก
แม้จะมาในสไตล์สวยเรียบๆแต่ก็ไม่ทิ้งคอนเซปต์
มีกิมมิคให้ได้เห็นเช่นกัน
ยังอยู่ในโหมดนักร้องกับป๊อปสตาร์สาวแห่งยุค
พร้อมกับเมคอัพที่หลายคนแอบแซวว่าน่ากลัว
เพราะไหนจะคิ้วล้นเธอยังทาปากสีดำอีกด้วย
ซึ่งชาวเน็ตบ้านเราก็ยังเอาไปเทียบกับ
นักร้องสาวประเภทสองอย่างมัมลาโคนิค

ขณะที่สื่อนอกต่างจับตามองว่า
แต่ก็ต้องพากันแห้วเพราะงานนี้ต่างฝ่ายต่างใช้เดียว
แต่ก็แอบมีความน่ารักเพราะทั้งคู่โคกันในเรื่องของชุด
นางแบบสาวจีจี้ฮาดิตกับเพื่อนชายคนสนิท
นักร้องหนุ่มหน้าหล่อเซนมาลิก
ที่สวยหล่อเพอร์เฟคจนหลายคนอิจฉา
โดยฝ่ายชายก็โดดเด่นกับสูตรที่มีดีไซน์แขนคล้ายหุ่นยนต์
เป็นการผสมผสานระหว่างความเป็นตัวเองของเธอ
เข้ากับอุตสาหกรรมแฟชั่นและงานออกแบบ
ที่แค่เฉพาะในส่วนของตัวชุด
ก็ทำมาจากวัสดุถึงสามชนิด
และที่สำคัญเป็นวัสดุที่มาจากการรีไซเคิล

เพราะนอกจากจะนำสิ่งที่เรียกว่าขยะ
เฉิดฉายบนพรมแดงเม็ดกาล่าได้แล้ว

ความคิดสร้างสรรค์คือสิ่งที่มีพลังมหาศาล
ที่สามารถสอดแทรกและร่วมกับแฟชั่น
และเทคโนโลยีได้ดีอีกด้วย
ที่เลือกสวมใส่ชุดสวยจากถากูล
ผลงานการออกแบบของดีไซเนอร์เชื้อสายไทย

ที่ไปร่วมเดินพรมแดงอยู่ไม่ห่าง
นางแบบสาวคนดังด้วยเช่นกัน